ดูดวงครบเลยเจ็ดวันนะคะ

หลายคนหลายวันนะคะถือว่า

มีคนโสดจะเจอคู่ในสถานการณ์

จำลองสถานการณ์ว่าสถานการณ์อะไรดี

เออใช่แต่เป็นช่วงนี้แหละที่จะได้คู่
คนวันพฤหัสไม่ใช่นะไม่ใช่

ภูมิใจที่ได้ใส่สีมงคล

กาลากินีคุณสีดำเมื่อกี้ ใช่ค่ะ

ดวงชะตาไปแล้วนะฮะวิธีแก้เคล็ดไปแล้ว

ที่เที่ยวที่สวยงามกันบ้างดีกว่า

คุณครับเวลาไปสถานที่หนาวไปต่างประเทศ
เราเห็นช่วงของใบไม้เปลี่ยนสี

นั่งเครื่องบินไปดูเลยใบไม้เปลี่ยนสี
สีเขียวเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงสวยงาม
แต่ว่าคราวนี้อยู่ในบ้านเราอยู่ในเมืองไทยนี่แหละครับ
เพราะว่ามีใบเมเปิ้ลสีแดง
เมเบิล เออเมเบิลเหรอ
สีแดงสวยงามนะฮะ
กำลังผลัดใบพอดีนะครับบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า

พาคุณผู้ชมตื่นแต่เช้าไปดูความสวยงามแบบนี้
สวยไหมล่ะคุณ เออสวยจริง สวยค่ะ
ริง ๆ นะครับซึ่งเออไม่ต้องไปไกลถึงเกียวโตแล้วใช่ไหม

แต่จริงคือบ้านเรานะครับที่พิศนุโลกนั่นเอง
นักท่องเที่ยวก็เดินทางขึ้นไป
สัมผัสผนังบ้านใช่ไหม ไม่ ใช่ ไป ดู

ถ่ายผนัง อ๋อถ่ายหลังคา เออ จ้องผนังบ้านเชียว
ถ่ายหลังคาบ้านอยู่นะฮะ ใบไม้อยู่

เขาไปดูความสวยงามบนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ที่อำเภอนครไทยนะครับ
อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส
ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของใบเมเปิ้ลหรือว่าดอกเสือไฟ
เดือนห้ากำลังผลัดใบพอดิบพอดี

คุณพี่ก็มีวิธีการนี่ถ่ายรูปแบบใบเมเปิ้ล
พร้อมกับแสงแดดที่ส่องลงมา
ทะลุท่ามกลางใบไม้โอ้โหคุณ
เป็นช่างภาพที่แบบมีจินตนาการสูงมากคุณพี่คนนี้

ภาพที่เห็นสีที่เห็นก็ประทับใจนักท่องเที่ยวนะครับ
สำหรับต้นเมเปิ้ลที่กำลังผลัดใบ
เป็นต้นเมเปิ้ลพันใบสามแฉก

และปีนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ
ส่งผลให้ต้นนั้นผลัดใบช้ากว่าทุกปี
จากเดิมผลัดใบในช่วงเดือนธันวาคม ปีนี้ก็เลื่อนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์
คนที่ไปเที่ยวก็เลยได้เจอในช่วงเดือนนี้
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ
นอกจากจะได้ชมความงามตามธรรมชาติแล้ว
ยังสามารถเดินทางไปเที่ยวชมโรงเรียนการเมืองการทหารของพรรคคอมมิวนิสต์
สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในช่วงต่อสู้ทางความคิดได้เป็นประจำทุกวันด้วย
เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปศึกษาประวัติศาสตร์ทางการเมือง

อันนี้เหมือนในนวนิยายการ์ตูนเลยเนาะ ค่ะ

ถ้าใครที่พลาดจากภูกระดึงนะคะ
เพราะว่าภูกระดึงเป็นอีกหนึ่งที่ในประเทศไทยที่จะมีใบเมเปิ้ลสีแดงสวยแบบนี้
ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคม
แสดงว่าตอนนี้ยังทันยังได้ชมนะครับ
ไปกันที่ภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษนุโลกนะคะ